คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เราตามเรื่องให้นะคะ
ในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพว่ามีคนเอาสีสเปรย์ไปพ่นที่จอดรถ
เป็นที่จอดรถแท็กซี่ของโรงพยาบาลคลองหลวง
พ่นไว้แบบนี้เหมือนกับเป็นการจองที่จอดรถเห็นไหมคะ
คำถามคือเอ๊ะมันเป็นลักษณะการจองแบบนี้จริง

หรือว่าอยู่ดีคุณไปพ่นเองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้
สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าล่าสุดคือลบออกไปแล้ว
เช้าวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทชยุทธ์คุ้มครองตำรวจสพคลองห้านะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปก็ได้คุยกับนายสมเจตบุญคุ้มอายุห้าสิบปี
เป็นคนดูแลจุดจอดรถแท็กซี่ที่หน้าโรงพยาบาลคลองหลวง
นายสมเจตบอกว่า ลบแล้วครับ นี่เอาทินเนอร์มาลบสีสเปรย์แล้วนะคะ ครับ
ก็จะได้ไม่สกปรกจะได้ไม่ได้มีข้อความอะไรที่คนตำหนิต่อว่า
แต่คำถามก็คือแล้วคุณไปฉีดพ่นจองที่จอดรถแบบนี้กันได้ยังไง
นายสมเจตบอกว่าเจตนาก็คือเจตนาดีนะเขาบอกแบบนี้นะคะเขาเจตนาดีนะ
ก็คืออยากจะเอาแท็กซี่มาจอดบริการบริเวณทางออกประตู
เพื่อให้บริการผู้ที่มาโรงพยาบาลนะคะโดยเฉพาะคนที่มารถเข็น
คนแก่เดินไม่สะดวกอะไรแบบเนี้ยก็จะได้พอออกมาปุ๊บ
รถแท็กซี่รอตรงนี้เลยใกล้ลักษณะแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าขอโทษด้วยที่การจองที่จอดรถในการเอาสเปรย์ไปฉีดพ่นมันไม่เหมาะสม

แล้วเวลาผมจะมาจอดเนี่ยมันก็จะมีรถจอดเต็มไปหมด
ครับผมถ้ามันเป็นภาระสังคมก็จะเคลียร์ให้เรียบร้อยครับ ครับผม

ที่ผม ทำลงไปผมไม่ได้เจตนาครับขอบคุณครับ
นี่นะคะเขาก็ขอโทษสังคมด้วยนะคะ
เขาบอกเขาเจตนาดีจริงอยากจะให้แท็กซี่มาจอด
เพื่อรอรับคนที่ไปโรงพยาบาลแล้วอาจจะเดินไกลไม่สะดวก
ออกมาปุ๊บได้ขึ้นรถแท็กซี่ได้เลยแบบนี้
แต่สุดท้ายลบแล้วนะคะลบเรียบร้อยแล้วนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าตำรวจเองก็รู้ข่าวแล้วก็มาตรวจสอบ
เบื้องต้นว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับ
ข้อหาพรบรักษาความสะอาดค่ะ
ส่วนรถยนต์ที่ไปจอดริมทางเยอะเนี่ยค่ะ
โรงพยาบาลคลองหลวงเขากำลังก่อสร้างพื้นที่
พื้นที่ด้านในมันเลยคับแคบที่จอดรถมันจะน้อย
รถของประชาชนก็เลยมาจอดริมทางกัน
ซี่เขาเลยบอกว่าพอรถมาจอดกันเต็มเขาก็รอรับผู้โดยสารไม่ได้

ใช่มันก็คือเป็นผิดกฎหมายอย่างที่ตำรวจบอกแหละ
มันเป็นเรื่องของความสะอาดอะไรแบบนี้ด้วย